อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะคะมีหนุ่มใหญ่เขาเครียด
หายออกไปจากบ้านตั้งหกปีแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็พยายามตามหาคนที่อยู่ในบ้านเดียวกัน
ก็ไปแจ้งความว่ามีคนหายออกไปจากบ้าน
ผ่านไปหกปีสุดท้ายไปเจอเป็นศพ
แต่ทีนี้พบเพียงกระดูกนะคะอยู่ที่บนภูเขาหลังบ้านเองค่ะ
สภาพศพที่เหลือเพียงหัวกระโหลกแล้วก็โครงกระดูก
พบบนยอดเขาหลังบ้านของผู้ตายเองค่ะ
พื้นที่ตำบลทรัพย์อนันต์อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
ก่อนจะนำศพลงมาตำรวจก็รับแจ้ง
จึงได้ร่วมกับหน่วยกู้ภัยท่าแซะ
แล้วก็หน่วยกู้ชีพทะเลทรัพย์ให้ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
บนยอดเขาสูงประมาณสี่ร้อยเมตรค่ะ
ก็ต้องเดินเท้าเข้าไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
พบว่าศพเหลือแต่กระโหลกแล้วก็โครงกระดูก
กองบนพื้นใต้ใบไม้ทึบ
ในกองกระดูกไปพบฟันปลอม
พบหัวเข็มขัดแล้วก็รองเท้าผ้าใบสีดำ

ห่อใส่ผ้าเอาลงมาจากเขา
นายสมพรเพชรคีรีออกมายืนยันว่า
ศพที่พบเป็นนายสมบูรณ์เพชรคีรี

หลังจากที่หายออกไปจากบ้านตั้งแต่สิบกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อย

ญาติได้ออกตามหาจนทั่วก็ไม่พบนะคะ
แจ้งความคนหายไว้ที่สพท่าแซะตั้งแต่ปี ห้าห้า

น้องชายเนี่ยเป็นคนขยันรับจ้างทำงานทุกอย่างค่ะ
จะออกไปทำงานต่างจังหวัดบ่อย

หลังจากที่เลิกกับภรรยาไม่มีบุตรด้วยกันด้วยนะคะ
นายสมบูรณ์น้องชายพฤติกรรมเปลี่ยนไป
จากคนร่าเริงกลายเป็นคนเงียบคนขรึม
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจะไม่ค่อยคุยอะไรกับใคร

จนวันที่เกิดเหตุก็คือการหายออกไปจากบ้าน
ไม่ได้เอาอะไรไปจนกระทั่งมาพบเป็นศพ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าผู้ตายคงเกิดอาการเครียดนะคะ

ก็เลยเดินขึ้นไปบนป่าแล้วก็เป็นภูเขาด้วย

ญาติไม่ติดใจนะคะได้มอบศพที่เหลือเพียงโครงกระดูกเนี่ย
ให้ญาติเอาไปบำเพ็ญพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ